ก็ได้มีการเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัย

หลังจากเกิดเหตุกราดยิงในสหรัฐอเมริกา
รวมถึงเหตุโจมตีที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ
สวนสนุกชื่อดังของสหรัฐอเมริกาทั้งในรัฐฟลอริดาและรัฐแคลิฟอร์เนีย
ทั้งดิสนีแลนด์ ซีเวิลด์และยูนิเวอร์เซิลสตูดิโอ
ประกาศเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดมากขึ้น
โดยเฉพาะการตรวจตรานักท่องเที่ยวอย่างละเอียดนะครับ
อย่างเช่นดิสนีแลนด์ก็ได้ยุติการจำหน่ายปืนของเล่นภายในสวนสนุกแล้วทั้งหมด
และประกาศห้ามนักท่องเที่ยวที่มีอายุมากกว่า สิบสี่ ปี
ชุดที่ปกปิดใบหน้าแม้จะเป็นตัวการ์ตูน
รวมทั้งจะต้องมีการสุ่มตรวจอาวุธนักท่องเที่ยวด้วยเครื่องตรวจจับโลหะด้วย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้สวนสนุกในเครือดิสนีย์ในสหรัฐทุกแห่งต้องมีการขอตรวจกระเป๋านักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันก็จะมีการวางกำลังตำรวจในเครื่องแบบออกลาดตระเวนในสวนสนุกเพิ่มมากขึ้น
ก็จะมีการใช้เครื่องตรวจจับโลหะกับนักท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน
โดยความเคลื่อนไหวในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่ประชาชนมีความกังวลเรื่องความปลอดภัย
โดยสองสามีภรรยาเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา
และยังมีการขู่ก่อเหตุในโรงเรียนหลายแห่งในช่วงที่ผ่านมา
ว่าจะเป็นเพียงการขู่ก็ตาม รวมทั้งความกังวลต่อเหตุการณ์ก่อการร้าย หลังเหตุโจมตีในกรุงปารีสที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมาก